ส่วนสมาคมกีฬาวอเล็กบอลก็จัดการประชุมใหญ่ประจำปีครับก็มีการแจ้งผลการดำเนินงานของสมาคมที่ทำงานค่อนข้าง
ยากลำบากภายใต้สถานการณ์โควิดแต่ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมก็บอกว่าในซีเกมที่เวียดนามอาจไม่มีการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนื่องจากว่าอินโดจะไม่ส่งทีมหญิงเข้าแข่งขันทำให้เหลือเพียงแค่สามทีมได้แก่ไทยเวียดนามและฟิลิปปินส์ทำให้มีทีมเข้าแข่งขันไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะครับส่วนปัญหาการเตรียมทีมยังติดปัญหานักกีฬาบางส่วนที่กำลังเล่นในลีกต่างประเทศ
และยังแข่งไม่จบก็เชื่อมั่นในฝีมือของนักกีฬาว่าถึงแม้เวลาน้อยก็จะปรับตัวเข้ากับทีมได้ดีนะครับ